ต้องพูดถึงเฟซบุ๊คของน้องดอมค่ะ
น้องดอมหนึ่งในทีมหมูป่าอาคาเดมี่

เมื่อวานนี้เราเล่าถึงเฟซบุ๊คของน้องดอมว่า
โดนปลอมเฟซบุ๊กเยอะมาก

มีเฟซบุ๊กปลอมเป็นร้อยบัญชีนะ

แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เราอ่านไปว่า
น้องดอมก็เลยเปิดเฟซบุ๊กใหม่

น้องดอมเข้าเฟซบุ๊กตัวเองก็ไม่ได้
แปมก็ถ้าภาษาคอมพิวเตอร์หรือว่า

ใช่ชวนให้บริจาคเงินทำบุญ

เขาจะบวชกันเรียรายเงินแบบนี้ค่ะ

ญาติของน้องดอมเลยต้องมาโพสต์บอกค่ะ

โดนปลอมบัญชีเป็นร้อยบัญชีเลยนะคะ

เยอะมาก ล่าสุด
เฟซบุ๊กปลอมอ้างเป็นน้องดอม

ญาติของน้องดอมเลยต้องโพสต์ไว้แบบนี้

อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดค่ะ

ก็เลยมีการแคปเฟซบุ๊คที่อ้างเป็นน้องดอม

ทุกคนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด

ทางหมูป่าเขาไม่ทำแน่นอนครับ

และดอมยังไม่มีเฟซบุ๊ก

ขอร้องทุกคนได้โปรดสงสารน้อง

ปลอมแล้วก็ไปเรียรัยไปไถเงินเขาเนี่ยค่ะ

ก็บางส่วนก็เลยแนะนำว่าแบบนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นใครที่เห็นอย่าไปเชื่อนะฮะ
ใช่ค่ะ ไปส่งเงินให้บอกโอ้โหเดี๋ยวจะช่วย
งานบวชน้องดอมซะหน่อยอะไรเนี่ยไม่ต้องเลยนะฮะ
ทีมหมูป่าเขาบอกเลยว่าไม่มีการขอเงินบริจาคใด
ไม่มีการขายของอะไรของที่ระลงที่ระลึกอะไรขายของเนี่ยไม่มี
คือก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้องดอมเนี่ยได้รับการเผยแพร่มาตั้งแต่แรกว่าเขามีเฟซบุ๊ก
ก็เลยเป็นเป้าอะไอ้พวกนี้มันจ้องอยู่มันไม่เห็นเฟซบุ๊คของคนอื่นเนี่ยใช่ไหม
ทีนี้ก็เลยเห็นชื่อเห็นรูปอะไรแล้วก็ทีนี้ก็ปลอมกันเลยนะครับ